หลังจากมีภาพเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ
ว่ามีการผ่าตัดให้อนาคอนด้าที่โรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงที่ปทุมธานี
คนก็วิจารณ์กันหนักนะว่าประเทศไทยมีอนาคอนด้าเหรอ

นำเข้ามาผิดกฎหมายหรือเปล่าจริงอนาคอนด้าน่าจะอยู่อเมริกาใต้นะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกมาบอกว่า
การจะนำเข้างูอนาคอนด้ามาในประเทศไทย
ต้องขออนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยังไม่เคยอนุญาตให้นำเข้ามาเลยนะคะ
แต่จากการตรวจสอบพบว่าก็ลักลอบนำเข้ามานับร้อยตัวแล้วค่ะคุณผู้ชม
กรณีภาพการผ่าตัดช่วยเหลืองูอนาคอนด้าในโรงพยาบาลรักษาสัตว์คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
แพร่ในโลกออนไลน์คนก็วิจารณ์กันอย่างที่บอกนะคะ
ว่าเข้ามาในประเทศไทยได้ยังไงจริงๆอนาคอนด้ามีถิ่นกำเนิดในอเมริกาใต้
ถ้าจะนำเข้ามาเนี่ยต้องได้รับอนุญาตหรือไม่อย่างไร
ซึ่งเรื่องของไซเตสเนี่ยก็เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์นะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามนายอดิศรนุชดำรงรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

เปิดเผยกับเราเมื่อวานนี้ค่ะบอกว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสอบถามสัตวแพทย์
ที่โรงพยาบาลสัตว์ดังกล่าวแล้วนะคะว่าใครเป็นผู้ครอบครอง
แต่ทางสัตวแพทย์บอกว่าไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
เนื่องจากติดเรื่องจัญญบันแพทย์
คอนด้าไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองของไทย
แต่จัดอยู่ในบัญชีสองของไซเตสซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ยังไม่สูญพันธุ์
จึงอนุญาตให้นำเข้าและส่งออกได้
แต่ถ้าจะนำเข้ามาในประเทศไทย
ต้องได้รับอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
จากการตรวจสอบรายงานการอนุญาตนำเข้างูอนาคอนด้าถูกต้อง
ตามกฎหมายพบว่าปี สองพันห้า
มีการอนุญาต ห้า ตัว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด องค์การสวนสัตว์นำเข้ามา สิบเจ็ด ตัว

ไม่เคยอนุญาตให้นำเข้าอนาคอนด้าเลยค่ะ
พบว่าอนาคอนด้าถูกลักลอบเข้ามาในประเทศไทยร้อยตัว
ได้รับการอนุญาตจากประเทศต้นทาง
แต่ไม่ได้รับการอนุญาตจากประเทศไทย
ว่าผู้ลักลอบนำลูกงูใส่กระเป๋าเดินทางเข้ามา
เนื่องจากศุลกากรหรือด่านต่างมีเครื่องเอ็กซาเรย์
ที่สามารถตรวจสอบได้เฉพาะวัตถุระเบิด

ก็เลยฝากเตือนคนที่ครอบครองอนาคอนด้า

ถ้าไม่ประสงค์ที่จะเลี้ยงต่อไป
ให้แจ้งไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะ
ไม่ควรนำไปปล่อยในพื้นที่ป่าธรรมชาติ
เพราะว่าจะไปส่งผลกระทบกับระบบนิเวศทางธรรมชาติ
และผิดกฎหมายฐานทำลายระบบนิเวศ
และทำให้ประชาชนแตกตื่นด้วย
ขณะที่โรงพยาบาลสัตว์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี

แต่ก็ไม่สามารถอนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพ
แล้วก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้นะคะ
แจ้งเพียงว่าเจ้าของงูยังไม่ได้ไป